กำลังแชร์กันอยู่เลยนะคะในโลกโซเชียลป้าแจ๋วอายุห้าสิบสี่ปี
แจ๋วเนี่ยเธอป่วยเป็นอำมพลึกแล้วก็เธอป่วยหนักตอนนี้อยู่อย่างอนาถา
แต่ว่าเธอบอกว่าจริงแล้วเธอเป็นน้องสาวของคุณแม่
ของพระเอกหนุ่มชื่อดังคุณชาคริสแย้มนาม
ตอนนี้อยากจะเจออยากจะเจอคุณแม่ของคุณชาคริสมาก
จนทำให้ต้องมีการติดต่อไปที่ผู้จัดการส่วนตัวของคุณชาคริสแย้มนาม
แต่ผู้จัดการส่วนตัวบอกว่าคุณแม่ของคุณชาคริสตอนนี้ป่วยเหมือนกัน
อยู่ในโรงพยาบาลก็ยังไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรได้
สรุปแล้วตอนนี้ก็เลยยังไม่รู้ว่าป้าแจ๋วเป็นน้องสาวของคุณแม่คุณชาคริสจริงหรือไม่
แต่ว่าเรื่องนี้คนก็มีการพูดถึงกันในโลกออนไลน์นะคะ
ว่าทำไมปล่อยให้อยู่อย่างอนาถาแบบนี้เธอต้องอยู่อย่างลำบากจริงค่ะ
คนที่โพสต์เฟซบุ๊กนะคะอ้างว่าผู้หญิงคนนี้คือนางสาว
วัชราพรโรจนดาราหรือป้าแจ๋ว อายุห้าสิบสี่ปี
อ้างว่าเป็นญาติของคุณชาคริสแย้มนามพระเอกชื่อดัง
บอกว่าป้าแจ๋วป่วยเป็นอำมพลึกร่างกายข้างขวาของป้าแจ๋วขยับไม่ได้
แล้วก็ไม่สบายหนักจนคนใจดีต้องให้ไปอาศัยอยู่
ซึ่งเธออยู่คนเดียวเลยนะคะ แล้วเธอเนี่ยเป็นน้องสาวของแม่คุณชาคริต
ไม่ได้เจอกันขาดการติดต่อกันมานานหลายสิบปีอยากจะติดต่อแต่ไม่รู้จะติดต่ออย่างไร
หนุ่มที่โพสต์เรื่องนี้คือนายวรเดชโชคพัทรสิน
ก็ได้เปิดเผยกับสายตรวจโซเชียลของเรา
บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นแอดมินแฟนเพจกลุ่มระยอง
หลังจากรู้เรื่องก็เลยเดินทางไปเยี่ยมป้าแจ๋ว
แจ๋วก็เล่าให้ฟังจริงว่าป้าแจ๋วเนี่ยเป็นญาติกับคุณชาคริส
เป็นน้องสาวของคุณสมรักแย้มนามอยากเจอมาก
ตอนนี้อยากจะตามหามากคนก็เลยไปตามหาให้นะคะ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตามหากับทางผู้จัดการส่วนตัวของคุณชาคริตแย้มนาม
ก็โทรศัพท์ไปถามผู้จัดการส่วนตัวของคุณชาคริสเนี่ยบอกว่า
คุณแม่ของคุณชาคริสเองก็ป่วยเหมือนกันลื่นล้มยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอยู่เลย
ไม่รู้ว่าจะออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าจะอาการดีขึ้นเมื่อไหร่
ก็เลยยังไม่สามารถติดต่อได้
พอรู้แบบนี้ก็บอกกลับไปคุณวรเดชเจ้าของ คนที่โพสต์เรื่องราวนี้นะคะ
ก็บอกว่าไม่รบกวนแล้วแบบนี้ก็เดี๋ยวจะไปคุยกันเองในกลุ่มเพื่อนที่จังหวัดระยองดีกว่า
ไปตรวจสอบทะเบียนราชว่าป้าแจ๋วเนี่ยเป็นใครมาจากไหนมีญาติพี่น้องคนอื่นอีกหรือเปล่า
ก็อยากจะให้ความช่วยเหลือต่อไป เพราะว่าคุณวรเดชคนที่โพสต์เรื่องนี้นะคะ
บอกว่าป้าแจ๋วน่าเห็นใจนะเพราะว่าต้องไปอาศัยความอนุเคราะห์ของคนรู้จักค่ะ
ให้ไปพักอยู่ในห้องเช่าในซอยโรงฆ่าสัตว์ที่อำเภอเมืองระยอง
แจ๋วเนี่ยก่อนหน้านี้ล้มก็เลยทำให้ร่างกายซุดเป็นอำมพลึกอมภาษณ์
แล้วก็อาการเนี่ยหนักขึ้นเรื่อยแต่ความจำยังดียังพูดคุยได้
คุณวรเดชเขาเห็นใจไง เขาเห็นใจว่าโอ้โหป้าแจ๋วลำบาก ค่ะ
ก็เลยเข้าไปคุยใช่ไปคุยไปได้ข้อมูลมาว่า
เป็นญาติกับคุณชาคริสก็เลยพยายามจะติดต่อให้
แต่สุดท้ายก็ยังไม่รู้ว่าเป็นญาติจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวสายตรวจโซเชียลของเราจะเดินหน้าทำงานสืบให้นะคะ
ว่าความคืบหน้าเป็นอย่างไร ใช่ค่ะ